วันนี้จะพาไปรู้จักกับธุรกิจโรงพิมพ์นะครับ

ผู้ประกอบการต้องมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับ
ล่าสุดก็มีการนำนวัตกรรมเข้ามาปรับใช้
ให้เกิดความแตกต่างแล้วก็แข่งขันได้ครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ
เครื่องพิมพ์แปดสีเดินเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ฉลากตามคำสั่งของลูกค้าที่วางใจให้ตรีสารพรินติ้งเป็นผู้ดำเนินการ เพราะมีเทคนิคการพิมพ์และเครื่องจักรที่สามารถพิมพ์ได้ตรงตามความต้องการ
เดิมตรีสารพรินติ้งเป็นโรงพิมพ์ที่รับพิมพ์ฉลากสินค้ากระป๋อง และเคยหยุดกิจการไประยะหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจกลับมาดำเนินธุรกิจสิ่งพิมพ์อีกครั้ง โดยตั้งใจว่าจะรับผลิตสติกเกอร์แบบม้วน ซึ่งเป็นนวัตกรรมล่าสุดที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด จึงเริ่มศึกษาหาข้อมูลอย่างจริงจัง และลองผิดลองถูก
อยู่นานเกือบหนึ่งปี เราเริ่มต้นจากศูนย์เลยครับ ไม่มีความรู้อะไรเลยจากข้อมูลว่าสติกเกอร์มันต้องผลิตอะไร เริ่มต้นต้องไปดูเครื่องจักรต้องไปดูที่ไหนนะครับ

ก็มีคนแนะนำมาว่าเครื่องผลิตสติกเกอร์แบบม้วนเนี่ย
ต้องเป็นแบบไหนต้องไปดูตรงไหนหน้าตาเป็นยังไง

งานพิมพ์ของที่นี่เน้นการพิมพ์สติ๊กเกอร์
ทั้งแบบม้วนและฉลากอินโมเลเวล
ฉลากที่แนบเป็นเนื้อเดียวกับบรรจุภัณฑ์
เช่นกล่องใส่ขนม กล่องใส่อาหารไปจนถึงฉลากต่างๆ
จุดเด่นของผลงานที่ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่อง
คืองานพิมพ์ที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับ
สติ๊กเกอร์ที่สามารถลอกออกจากกันได้ สองถึงสาม ชั้น
สำหรับสินค้าที่ต้องการใส่รายละเอียดให้ได้มากกว่าปกติ
ในขณะที่พื้นที่ยังคงเท่าเดิม
งานลักษณะนี้มีเพียงไม่กี่แห่งที่สามารถผลิตได้
ส่งผลให้งานพิมพ์ของตรีสารพรินติ้งขยายตัวต่อเนื่อง
เฉลี่ยร้อยละสิบห้าต่อปี
ที่มั่นใจก็คือเราเราพอมีความรู้ในเรื่องของการพิมพ์นะครับ
เรารู้ว่าวัสดุต้องต้องเป็นยังไง
การพิมพ์พิมพ์สีลงไปต้องดูยังไง
ให้สีมันพิมพ์ลงไปบนวัสดุนี้แล้วมันมีคุณภาพ
ให้งานพิมพ์มันออกมามีคุณภาพ

ซึ่งทั้งหมดเนี่ยการพิมพ์ทั้งหมดมันจะใช้หลักการเดียวกัน
เราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์เราออกมามีคุณภาพ
ก็คือใช้หลักการเดียวกันไม่ได้แตกต่าง
แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือเทคนิคในการผลิต
ของแต่ละแต่ละลักษณะของของผลิตภัณฑ์หรือ
หรือบรรจุภัณฑ์หรือการพิมพ์นะครับที่แตกต่างกันไป

เมื่อมีการทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์แล้ว
สติ๊กเกอร์จะขึ้นแถบสีจากเหลืองอ่อนกลายเป็นสีเทา
บ่งบอกว่าอุปกรณ์นี้ผ่านการฆ่าเชื้อทำความสะอาดมาแล้ว

เพราะฉะนั้นเราคิดให้ลูกค้าตั้งแต่กระบวนการแรก
ตั้งแต่ออกแบบมาเลยนะครับ
อันนี้คือจุดหลักอีกจุดหนึ่งที่น้อยคนจะมีนะครับในในบ้านเรา
เครื่องจักรที่ทันสมัยเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินธุรกิจ
แต่ปิยพงศ์ยอมรับว่าช่วงเริ่มต้นไม่มีเงินลงทุน
ตัดสินใจไปขอกู้เงินจากธนาคารกรุงเทพ
เราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากได้เครื่องดีๆนะครับ
อยากได้เครื่องสักตัวหลายๆสิบล้าน
จะได้ทำงานได้กว้างได้หลากหลาย
แต่ปัญหาคือว่าเงินทุนมันมีมากน้อยแค่ไหน
คือตอนนี้ตอนนั้นเราไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีมีเงินในการลงทุนเท่าไหร่
ก็โชคดีได้ได้สถาบันการเงินนะครับมาช่วย support
ซึ่งซึ่งก็เอ่ยชื่อได้คือแบงค์ธนาคารกรุงเทพ
ก็มาช่วย support ในเรื่องของเงินลงทุน
ก้อนแรกที่เราลงทุนเครื่องจักรนะครับ
ทั้งที่เราไม่มีอะไรเลย

ผู้ประกอบการมองว่าการแข่งขันยังคงมีสูง
โดยมีโรงพิมพ์บรรจุภัณฑ์ทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน ราย
ขณะที่โอกาสก็ยังมีกว้างเช่นกัน
โดยเฉพาะตลาดบรรจุภัณฑ์พลาสติก
ที่ขยายตัวถึงร้อยละหกต่อปี

พัฒนางานพิมพ์ให้มีนวัตกรรมด้วยเทคนิคใหม่อยู่เสมอ
ซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์ตลาดสมัยใหม่ได้ดีที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน